สุขสุดที่รัก
กลับมาพบกับศึกสุดที่รัก
ศึกพิสูจน์ความรู้ใจสไตล์โรแมนติกผสมแอคชั่น

และในช่วงนี้เราก็ได้คู่รักตลก
หน้าตาดีสุเทพศรีใส

มาพิสูจน์กำลังรักเพื่อลุ้นเงินล้าน
กับศึกรักต้องอุ้มครับ

ทั้งสองท่านเข้ามาถึงรอบแจ็คพอร์ตของเราเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ความคาดหวังในรอบนี้กะว่าจะได้เงินล้านไหม

แน่นอนเลยนะครับวันนี้มากับดวงใช่ไหม
ต้องถ้ารอบนี้ต้องดวงช่วยแล้วครับ
ถ้าเกิดได้เงินล้านจะเอาไปทำอะไรพี่
ได้เงินล้านมาผมก็จะนับก่อนว่าครบหรือเปล่า
นี่มันรายการในไทยรัฐทีวีนะครับผม
รับประกันว่าเราให้ครบแน่นอนหลังหักภาษีแล้ว
เหลือแน่นอนครับ เจ็ดพัน กว่าบาท

ย้ายไปอยู่สรรพากรดีกว่างั้น เออนะเอาอย่างนี้

ยว ไปไหนก็แล้วแต่หนึ่งล้านบาทเอาไปใช้กันนะฮะถ้าได้จริงๆอะถ้าอย่างนั้นแนะนำรู้จักเครื่องพิสูจน์รักครับ ครับผม ครับผม กติกาศึกรักต้องอุ้มและใน

กติกาพิเศษที่ฝ่ายชายจะต้องให้ฝ่ายหญิงขี่หลังในระหว่างที่เลือกเปิดแผ่นป้ายกับเวลาตั้งต้นที่หนึ่งนาทีและจะบวกเพิ่มตามเวลาที่ฝ่ายหญิงเปิดแผ่นป้ายได้ถ้าขี่ได้ครบ
ตามเวลาก็รับเงินรางวัลติดมือกลับบ้าน

ทำฝ่ายหญิงตกโดนเซ็นเซอร์

เกมจะจบและหยุดการแข่งขันทันที
วิธีการที่จะได้แจ็คพอตของเราง่ายนิดเดียวครับ

ถ้าเกิดว่าคุณทั้งสองปรึกษากันแล้ว
เลือกมาถูกต้องห้าแผ่นป้ายที่เป็นเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทอยู่นะฮะ

เริ่มครับไป เลือกเลยครับ

ถ้าหาเวลาแปดนะ เวลา

เวลานะเวลานะเวลานะแสนหนึ่งนะ

หมายเลขหกครับหมายเลขหกเป็นเงินนะฮะ

ตอนนี้มีสามแล้วหาเงินอีกสองป้าย สิบค่ะสิบ

เงินนะเงินสิบหรือเปล่าเงิน
เงินเงินวับอ่าสามหมื่น

ป้ายสุดท้ายคือเงินเงินมันอยู่
ป้ายหมายเลขอะไร ห้าค่ะ
หมายเลขห้านะครับผมอะมาดูกันครับห้า
เงินเงินเงินเงินเงิน
และป้ายนี้จะเป็นเงินหรือเปล่า

ไม่ใช่ สี่สิบห้า
วินาทีที่คุณจะต้องอุ้มอยู่อย่างนั้น นะฮะของแรกหมดแน่เลย
ดูแล้วเนี่ยนะครับตอนนี้คุณสะสมอยู่ สามหมื่น บาท
และคุณสุเทพกับคุณป๊อปก็เปิดครบทั้งห้าป้ายแล้ว
ตอนนี้ก็ต้องขี่หลังให้ครบตามเวลาที่เปิดได้ละ

คิดว่าเป็นสี่หรือเจ็ดเอาอันไหนก่อน

มาดูกันครับว่าใช่หรือเปล่าหนึ่ง สอง สามครับ

ล่ะสี่ใช้เปล่าหนึ่ง ว่าเงินอยู่นี่วางลงได้
คุณเป็นคนที่แข็งแรงมากดูแลสุขภาพตลอดเวลา

เมื่อกี้เกาะไว้นิดเดียวเองนะฮะ
วันนี้รับกลับบ้านไปแล้ว สามหมื่น บาท

คุณปั๊บยังหาเวลาอย่างเดียวเลยอะ

สาม เพราะว่าการเรียงป้ายเนี่ย

แต่คือพอเวลามันนานขึ้นนานขึ้น

ถ้าอยู่กันมานานๆขนาดนี้แล้วอะ

แต่ทุกการกระทำต้องผ่านภรรยา
เท่านั้นแหละคุณชีวิตปลอดโปร่งสบายใจ

คำคมแบบนี้เหมือนพูดให้คนที่บ้านได้ฟัง

สวัสดีครับ พี่ทัก

ลงไปแล้วกับศึกแห่งความรักของคู่รักต

แฉความลับและโชว์ความรู้ใจกันไปแล้ว
เสาร์หน้าเตรียมพบกับการประชันกันของสองพี่น้องสุดฮา
โจโจ้และปีเตอร์ไมออกชิ

จะสนุกแค่ไหนติดตามได้ในสัปดาห์หน้าครับ